คุณผู้ชมค่ะมาต่อกันที่เรื่องนี้กันบ้างดีกว่า
ใครจะไปคิดค่ะว่าน้องไรอันลูกชายแห่งชาติ

แม่สู่สุนารีรุ่นใหญ่ก็จริงแต่เรามีเรื่องต้องเคลียร์ใจกัน
งานนี้จะจบยังไงไปชมกันในช่วง
ริมจอ โอ้ยคุณค่ะ
เมื่อลูกชายแห่งชาติของแม่แม่น้องไรอันสุดหล่อคนนี้
ขออัดคลิปเคลียร์ใจ
เผยความในกับลูกทุ่งรุ่นใหญ่อย่างแม่สุนารีราชศรีมา
เอาล่ะสิงานนี้เหมือนอารมณ์จะมาคู่ทั้งคู่
ว่าแต่เขาคาใจกันเรื่องอะไรอะ
เอ้า ไปดูเลย
ตอนมึงอยู่กับกูมึงก็ว่าเขา
ตอนมึงอยู่กับเขามึงก็ว่ากู
อยู่กับกูมึงก็ว่าเขาอยู่กับเขามึงก็ว่ากู
แต่ตอนนี้ไม่รู้มึงอยู่กับใคร
โอ๊ยใจหายวาบเลย
ที่แท้แม่ลูกเขาอัดคลิปเล่นกันค่ะ
รุ่นเนี้ยเขาเป็นคู่ซีต่างวัย
ต่อหน้าลับหลังมีแต่ชมมีแต่อวยกัน

เพราะเราขอรวมหัวกันมาสร้างความหาเท่านั้นก็พอค่ะ